แม้ว่าระดับน้ำโขงในพื้นที่จังหวัดหนองคายจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำให้บางจุดเกิดเป็นสันดอนทราย
มีลักษณะคล้ายกับหาดทรายนะคะยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ท่ามะเฟืองนะคะอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย พลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ พร้อมกับผู้นำชุมชนนะคะ ได้มีการพัฒนาจุดนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
โดยใช้ชื่อว่าพัทยาสาม
ติดตามได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
หลังจากที่ระดับน้ำโขงลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดหาดทรายขึ้นตรงบริเวณกลางแม่น้ำโขงหลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะที่อำเภอท่าบ่อบ้านท่ามะเฟืองแห่งนี้ มีสันดอนทรายหรือหาดทรายนะครับเกิดขึ้นยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร

เป็นแหล่งท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนนี้ เพราะหาดทรายบ้านมะท่ามะเฟืองนะครับ
มีหาดทรายเป็นบริเวณกว้างสวยงามอีกทั้งยังเหมาะต่อการเล่นน้ำ
เนื่องจากระดับน้ำโดยรอบต่ำประกอบกับหาดจอมณีที่เป็นหาดขนาดใหญ่
ใกล้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
ก็ไม่ได้เกิดขึ้นติดต่อกันมานานหลายปีแล้วที่นี่จึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
และสถานที่สำหรับเล่นน้ำโขงของชาวบ้านในพื้นที่เองรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
ในจังหวัดน้องคายจังหวัดใกล้เคียงและนักท่องเที่ยวจากประเทศลาวที่จะข้ามฝั่งมาเล่นน้ำนะครับ
ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงเทศกาลสงครานอีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
โดยชาวบ้านจะตั้งเต็นต์ขายอาหารและมีบริการโต๊ะนั่งกลางแม่น้ำ
แช่เท้าได้เย็นสบายครับและห่วงยางไว้คอยบริการให้กับลูกค้าที่เดินทางมาเที่ยว
ส่วนระดับน้ำแม่น้ำโขงนะครับที่จังหวัดหนองคาย
วัดได้อยู่ที่ระดับหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรคงที่เท่ากับเมื่อวานนะครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร
และยังมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆทำให้ขณะนี้เกิดหาดทรายในแม่น้ำโขงขึ้นหลายจุด
ส่วนสถานการณ์ภัยแรงในจังหวัดน้องคายในขณะนี้ยังไม่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัย
เพราะทางจังหวัดน้องคายมีการผันน้ำจากแม่น้ำโขงไปแจกจ่ายให้กับพื้นที่ทางการเกษตร
และการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่ครับ
แต่ก็พบว่านะครับที่ตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่ยังมีหมู่บ้านที่ประสบภัยแล้ง
คือหมู่บ้านปุดดูนะครับพบว่าขาดแคลนแหล่งน้ำในการผลิตน้ำปลาปลา
เพราะสระของหมู่บ้านที่นำน้ำดิบมาผลิตปลาปลานั้นแห้งขอด
และเป็นพื้นที่สูงไม่มีงบประมาณในการผันน้ำจากแม่น้ำโขง
อยู่ห่างประมาณห้าถึงหกกิโลเมตรมากักเก็บไว้ในสระน้ำของหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านจึงต้องร้องขอความช่วยเหลือจากทหารหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงเขตน้องคายให้นำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านจำนวนหนึ่งพันขออภัยครับจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร
ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาทอีก สี่พัน ลิตร
เพื่อให้ชาวบ้านพอมีน้ำใช้ในช่วงหน้าแรงนี้
สำหรับพื้นที่บ้านท่ามะเฟืองนะครับถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในช่วงหน้าแล้งนะครับ
ด้วยการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชนที่มีอยู่นะครับ
ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชุมชน
เพื่อเพิ่มเสริมรายได้ให้กับชาวบ้านนะครับ
หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะมาท่องเที่ยวหาดพัทยาสามแห่งนี้นะครับก็สามารถมาได้
โดยจะเปิดให้บริการตลอดทั้งวันไปจนถึงเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
ขอบคุณคุณสมศักดิ์นะคะพัทยาสามนะคะที่บ้านท่ามะเฟืองนะคะจังหวัดหนองคายค่ะ

ฉากหลังเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวที่สำคัญปลอดภัยด้วยเพราะว่าน้ำใสและก็ตื้นค่ะ แหมถ้านั่งไปแล้วทานข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างไปนี่บรรยากาศเหมาะทีเดียวนะฮะ นะครับใช่ค่ะ